ส่วนเรื่องนี้เรื่องของสภาพอากาศคือช่วงนี้
นะคะแล้วก็อย่างที่บึงกาฬเขาฝนตกต่อเนื่องมาสามวัน
แล้วอะแล้วปรากฏว่ามวลน้ำเหนือก็ไหลลงมา
เลยทำให้ระดับน้ำแม่น้ำโขงตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ที่จังหวัดบึงกาฬค่ะตอนนี้คือฝนหยุดตกแล้ว
แต่ระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่บ้านพันลำหมู่สองตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬเนี่ยวัดได้ถึง สี่จุดห้าศูนย์ เมตร
ต่ำกว่าตลิ่ง เก้า เมตร และมันยังมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มไปจนถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมอีกประมาณ หนึ่ง เมตรกว่าค่ะ
การระบายน้ำสะสม หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจากท้ายเขื่อนนะคะ
ส่วนระดับน้ำบริเวณสถานีเชียงแสนจังหวัดเชียงรายก็ยังคงเพิ่มต่อเนื่องไปจนถึง สิบห้า พฤษภาคม
ก็เพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบถึงหนึ่งเมตรสี่สิบ ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ
อีกประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ เมตร ถึง ศูนย์จุดแปดศูนย์ เมตรนะคะ
ส่วนบริเวณสถานีเชียงคาญจังหวัดเลยถึงสถานีโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
ระดับน้ำก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเหมือนกันไปจนถึงสิบเก้าพฤษภาคมเลยค่ะ
สะสมปริมาณน้ำอยู่ที่เมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบ
ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนสยบุรีประเทศลาวด้วยค่ะ
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมครับไปดูกันที่โคราชกันหน่อยเนอะนครราชศรีมา
เขาบอกว่าหลังจากที่โดนฝนซ้อนเนี่ยทำให้ผนังคอนกรีตอุโมงทางลอดใต้ทางรถไฟเนี่ยแบบเนี้ย
คือโครงเป็นโครงการรถไฟทางคู่ชุมทางจิระขอนแก่น
ช่วงบ้านโนนทองหลางนะคะตำบลโนนทองหลางที่นครราชศรีมา
คือมันซุดตัวเลยอะซุดตัวแล้วก็พังถล่มเสียหาย
เป็นบริเวณกว้างแบบนี้นะคุณผู้ชม
เนี่ยประมาณสักห้าเมตรเลยเขาต้องปิดช่องทางการจราจร
ซึ่งมันใช้ไม่ได้แน่แน่แหละแล้วมันมีดินที่อัดแน่นเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย
พังถล่มลงมาปิดเส้นทางอยู่แบบนั้น
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลโนนทองหลาง
เขาก็เอาแถบผ้าสีแดงสะท้อนแสงมากั้นเส้นทางขึ้นลง
ประชาสัมพันธ์ก็ไม่ให้ประชาชนแล้วก็มาใช้เส้นทางลอดนี้ชั่วคราว
ป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
คุณผู้ชมก็ดูข่าวจากเราแล้วก็อย่าไปใช้เส้นทางนั้นก็แล้วกัน
แล้วก็วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งซ่อมแซมแก้ไขให้กลับมาใช้งานได้โดยเร็วค่ะ
เพราะว่าทางลอดตรงนี้เนี่ยมันเป็นเส้นทางหลักด้วย
ในการเดินเท้าเข้าออกหมู่บ้านนะคะ

เพราะว่าถ้าฝนมันตกหนักลงมาแบบนี้แล้วเข้าสู่ฤดูฝนแล้วเนี่ย
มันน่าจะมีการที่จะถล่มแบบนี้ได้อีกด้วย
เรื่องของสถานการณ์น้ำเพราะฉะนั้นประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำโขงแปดจังหวัดนะคะ
แล้วก็คนที่สัญจรทางน้ำเนี่ยคือต้องติดตามข่าวสารด้านสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดด้วย
กรมอุตุนิยมวิทยาเองก็ประกาศว่าฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ
ก็คือ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
ทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออก
รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ประชาชนต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
แล้วก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ
หลีกเลี่ยงการอยู่ที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่
ใกล้สิ่งปลูกสร้างแล้วก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง
ช่วงที่มีฝนตกหนักด้วยไม่อย่างนั้นเนี่ยอันตรายเข้าไปอีกนะคะ